ล้ตัวเหมือนกัน เมาแล้วขับอีกแล้วค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเมาแล้วขับขี่รถไปขับรถไป
ปรากฏว่าไปชนตำรวจสองนายที่ขี่รถสายตรวจอยู่ด้านหน้า
ชนแบบตัวลอยเลยค่ะปรากฏว่าหนึ่งในสองนายกระโหลกศีรษะร้าวค่ะ
ชนแรงไหมคะ แรงมาก ดีนะตำรวจสองนายไม่ถึงขั้นมาเสีย โอ้แรงมาก
ชีวิตนะคะชนแบบจังเต็มแบบนี้ดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้
ค่ะเนี่ยค่ะตำรวจสายตรวจขี่มอเตอร์ไซค์ชนแบบนี้ แล้ว
ขนาดว่าเห็นหมวกกันน็อกบนหัวของตำรวจไหมคะ ใส่หมวกกันน็อก ปลิว ฮะ
หัวไปแทกกับพื้นกระโหลกร้าวนะคะชนแรงถึงเบอร์นั้นนะคะ
ไม่ทันตั้งตัวไม่รู้ตัวด้วยไม่แบบไม่ได้ไม่ได้มีหลักอะ
ไม่ได้มีกาดเลยค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมมองเหลี่ยมไหน
มุมไหนก็รู้เลยว่าชนเต็มเต็มแบบนี้นะคะแล้วอยากให้ดูข่าวนี้ให้จบ
ทำไมกล้าพูดเต็มปากว่าเมาแล้วขับ เพราะเอาตัวผู้หญิงที่ขับรถไปชนตำรวจเนี่ย
ไปวัดปริมาณแอลกอฮอลรู้ไหมคะเท่าไหร่ ร้อยเก้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
โอ้โหนี่ค่ะแล้วเดี๋ยวอยากให้ดูบรรยากาศช่วงหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวรอดูก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาแบบนี้ก่อนต้นเรื่องก่อน
พระจันทร์ลายกระต่ายนะคะนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้
ระบุบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นจูรี่
ใต้สถานีรถไฟฟ้าอ่อนนุชกรุงเทพเมื่อวันที่สี่ธันวาคมตีหนึ่งครึ่ง
ตีหนึ่งครึ่งค่ะในคลิปนะคะเป็นตำรวจสองนายนี่
จากสนพระขนงนะคะ ออกตรวจท้องที่ตามถนนสุขุมวิทขาออก
สองนายประกอบด้วยสิบตำรวจเอกวัชระส้มมีศรีเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
ดาบตำรวจกิจสนาโพธิจันทร์เป็นคนซ้อนท้ายพอไปถึงจุดเกิดเหตุตรงเนี้ยนะคะ
สรรญาอายุสามสิบปีขับมาแล้วชนท้ายนายตำรวจสองคนเนี่ย
อย่างจังเลยนะคะเห็นไหมคะ แล้วรถของตำรวจเนี่ย
กระแทกกับรถแท็กซี่สีขาวเหลืองด้วยก็ได้รับความเสียหายนะคะ

ทีนี้เชิญตัวสรรญาไปที่โรงพัก
ไปวัดปริมาณแอลกอฮอลบอกไปแล้วเมื่อสักครู่
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เกินกว่ากฎหมายกำหนดไหม
เกินไปเยอะใช้คำนี้เถอะค่ะเกินไปเยอะมากเกือบสี่เท่า
แล้วเหมือนที่จริงต้องสลดใช่ไหมต้องแบบรู้สึกแบบรู้สึกผิด

ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยอยากให้ดูบรรยากาศจังหวะนี้หน่อยค่ะ
เห็นไหมได้แบบที่พี่ต้องการ

กองตีหันมาหันมา ร้อยเก้าสิบ
อย่างที่พี่ต้องการเออยังไงอะ
ไม่ได้สลดเลยชนคนนะฮะ
ใช่ค่ะนี่เห็นไหมมือเท้าสะเอวแล้วก็เป่า
ได้อย่างที่พี่ต้องการนี่เห็นไหมเห็นไหมคะดูพฤติกรรมออกว่าสลดหรือเปล่า
ให้คุณผู้ชมตัดสินใจเอาเองนะคะ
ทีมข่าวพยายามติดต่อไปที่คุณสรรญาผู้หญิงคนนี้

สุดท้ายแม่ของเธอบอกว่าตอนนี้ลูกสาวรู้สึกเครียดมาก

เธอเองยืนยันว่าแม่นะคะบอกว่าไม่ทราบมาก่อน
ลูกสาวไปดื่มเมาแล้วก็มาขับรถมารู้หลังจากที่เกิดเหตุแล้ว
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะพลตำรวจตรีจีรสันแก้วแสงเอกนะคะ
รองพบชน ท่านก็บอกว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ย
ทำให้สิบตำรวจเอกวัชระคนขี่ได้รับบาดเจ็บ
ก็คือศีรษะฟกช้ำตามร่างกาย
ส่วนดับตำรวจกิจสนาผู้ซ้อนได้รับบาดเจ็บ
ศีรษะเป็นแผลแล้วก็คิ้วขวาแตกแล้วก็กระโหลกศีรษะร้าวด้วยนะคะ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่แล้วต้องรอดูใบประเมินจากแพทย์
ถ้าเกิดว่าต้องรักษาตัวนานเกินกว่ายี่สิบวัน
แปลว่าอะไรคะ สาหัสค่ะสาหัสต้องถูกแจ้งข้อหา ขับรถโดยประมาท สาหัส
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสโทษก็อีกแบบหนึ่งเลยนะคะ
ส่วนข้อหาเมาแล้วขับต้องแจ้งแน่ดูดิ
นี่หัวปูดเหรอ หัวปูดหัวโนแบบนี้ในขณะว่าใส่หมวกกันน็อกนะคะ
ถึงบอกไงคะว่าโอ้โหนี่เมาแล้วขับทำคนอื่นเขาเดือดร้อนแบบนี้นะคะ ครับ